บอลไทยก็เปิดฉากเหมือนกันนะครับเกมเมื่อวานที่ผ่านมานัดเปิดซีซั่นมีสองคู่ครับ
สรุปคือทีมใหญ่ทั้งสองทีมไม่ชนะเลยครับ
แล้วก็สกอร์สองสองทั้งสองคู่เลย

คุณเศรษฐาทวีสินนะครับ
ก็คือมีข่าวออกมาก่อนหน้านั้นว่า
คุณเศรษฐาเนี่ยจะเดินทางไปให้กำลังใจเมสซี่เจนะครับ
แล้วก็ไปโอ้โหกองทัพสื่อมวลชนแน่นเลยนะครับ
ทั้งสายการเมืองแล้วก็สายกีฬานะครับ
อันนี้คือเป็นบรรยากาศที่คุณเศรษฐาเนี่ยเดินทางมาถึงนะครับ
ตอนแรกเนี่ยเมซี่เจมาถึงแล้วแต่ว่านักข่าวสายการเมืองพยายามเรียกนะครับ

ใช่นะครับสุดท้ายเนี่ยก็เป็นทางคุณเศรษฐาออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ
ก็ประเด็นต่างๆหลายประเด็นเลยนะครับ
แต่ว่ามีประเด็นที่น่าสนใจคือเรื่องของพูดถึง
ก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณเศรษฐาเคยบอกว่าเชียร์ให้คุณกิติรัตน์ณระนอง
ลงชิงตำแหน่งนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ
แต่ว่า ล่าสุดเนี่ย ทางคุณเศรษฐาก็บอกว่าไม่ต้องไปลง ชิงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ

ส่วนมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำเนี่ย
นายเศรษฐามองว่ามีความเหมาะสมกับการเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับ
ส่วนอีกคำถามนะครับถามคุณเศรษฐาเลยนะครับว่า
หากคุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะพัฒนาวงการฟุตบอลอย่างไรบ้าง

รอให้ถึงวันนั้นก่อนเดี๋ยวฟังเสียงของคุณเศรษฐานะครับ
มีอีกหลาย ๆ ท่านที่เหมาะครับแต่ว่าวันนั้นวันนั้น
ถูกถูกไม้จ่อปากทันทีก็พูดได้ทันทีว่าคุณกิติรัตน์
ผมชวนท่านมาด้วยเดี๋ยวท่านก็มาในซึ่งอยู่แถวนี้ผมว่า
นะครับแล้วอาจจะมีหลายคน คุณคุณนวลพันธ์ก็ก็มีความเหมาะสม
เมื่อสองคืนก่อนเจอกันที่งานสถานทูตสิงคโปร์ก็มีการคุยกัน
คุณนวลพันธ์ก็มีความพร้อมมีความเหมาะสมอาจจะมีหลายท่าน
เพราะว่าผมว่าผมว่า กีฬาฟุตบอลเนี่ยเป็นกีฬาเป็นกีฬาพื้นฐานที่ คนไทยทุกคนชอบ

การพัฒนาฟุตบอลจากรากย่าเนี่ยสโมสรเล็กๆเด็กๆ
ที่ต้องให้การสนับสนุนเนี่ยผมเป็นเรื่องสำคัญ
นะครับใครก็ตามทีที่เป็นนายกสมาคมฟุตบอล
ผมถือว่าเรื่องนี้ นายกสมาคมฟุตบอลคนใหม่เนี่ย

ก็เดินเข้าไปชมเกมเลยครับก็เป็นช็อตที่ทุกคนรอคอยนะครับ
ไปกอดคอกับทางชนาธิปสงกระสิน นะครับอืม

โอ้ท่านมีบัตรด้วยนะเนี่ยกำลังจะถามเลยว่าไม่มีบัตรลงไม่ได้นะจริงแล้วเนี่ย
แต่ว่าถ้าเอาข้อมูลตามข้อได้จริง
มีไอ้ช็อตข้าวเหนียวหมูนี่คือเป็นไวรัลไปเลย
แต่ว่าเป็นจุดที่คุณเศรษฐาไปประจำนะครับ

ตรงนี้แหละแล้วก็บางทีเขาก็ไปให้กำลังใจ

เพราะว่าเขาก็ซี้กับโค้ชอ้นรังสรรค์นิวัฒน์ชัยโชคเหมือนกัน อืมนะ
ข้างก็คุณกิติรัตน์ นองใช่